ไปดูที่ลำปางกันสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับช่วงเทศกาลสงครานนะคะ
คุณแม่รายหนึ่งบอกว่าดิฉันจะไม่ทน
พาลูกชายอายุสิบขวบไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองลำปางนะคะ
เพราะว่าน้องไปเล่นน้ำสงกราน
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อลายดอกสาดน้ำ
แล้วในน้ำที่สาดเนี่ยมีก้อนน้ำแข็งปนมาด้วยไง
รถกระบะวีโก้สีบรอนไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะ
ขับมาที่จุดที่น้องเขาเล่นสงกรานกันอยู่
โดยด้านท้ายกระบะค่ะบรรทุกถังน้ำ
มีคนอยู่บริเวณด้านหลังกระบะจำนวนหนึ่ง
ก็คอยสาดน้ำเล่นสงกรานปกติแหละค่ะ ค่ะ

ใส่เสื้อลายดอกสาดน้ำมาที่ลูกชายของเธอ
แต่ในน้ำมันไม่ใช่น้ำเปล่าไงมันมีน้ำแข็งติดมาด้วย
ก็เลยทำให้ลูกชายของเธอได้รับบาดเจ็บก็คือหัวแตก
ส่วนลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเนี่ยเลือดไหลออกไม่หยุดเลยนะคะ
ตัดสินใจพาลูกไปที่โรงพยาบาล
สุดท้ายหมอเย็บไปสามสิบแปดเข็ม
หมดค่ารักษาพยาบาลไปกว่า เจ็ดพัน บาท
คุณแม่ของน้องคอปเตอร์เล่าต่อนะคะบอกว่ารับไม่ได้จริง
คนก่อเหตุไม่ลงมาช่วยเหลือลูกชาย
เพราะว่าจากการสอบถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ทราบแบบนี้นะคุณแม่บอกว่าคนที่สาดน้ำใส่ลูก
เขาก็เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
และตอนนั้นพลเมืองดีก็พยายามที่จะไปเคาะกระจก
ให้คนขับรถจอดรถแต่คนขับเนี่ยขับไปจอดบริเวณใกล้เคียงนั่นแหละ
พอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีก็เลยวิ่งตามไปที่รถ
คนขับรถกลับขับรถหลบหนี
ทั้งที่ควรจะลงมาดูเด็กหน่อยนะว่าเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ควรที่จะลงมาแสดงความรับผิดชอบสักหน่อย

คุณแม่บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่คิดจะ
นำน้ำแข็งไปใส่ถังน้ำแล้วก็ไปเล่นสงกราน
ดีนะเดชบุญที่น้ำแข็งหนึ่งก้อนมันไม่ใหญ่
แล้วสองมันไปโดนที่หัวคุณคิดดูนะ
ถ้าเกิดว่ามันไปโดนที่ตาแล้วตาบอดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลยนะคะ
คุณผู้ชม ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือน้องขนุนอายุสิบขวบ
เป็นเพื่อนของน้องคอปเตอร์เนี่ยนะคะบอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นชายวัยกลางคนนะคะ
ใส่เสื้อลายดอกเป็นคนเดินมาสาดน้ำ ใส่น้องคอปเตอร์
สักพักคอปเตอร์ก็มีเลือดไหลออกมาจนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ประมาณเนี้ยครับ ข้างในน้ำแข็งก้อนประมาณนี้ กว้างมาเต็มเต็ม
แล้วก็โดนหัวเตอร์ตรงนี้เลยครับ ตอนนั้นเลือดเลือดเตอร์ออกไหลเยอะไหม
ออกถึงนี่เลยครับ มีแต่คนมองเตอร์ไงผมเห็นแผลเตอร์ด้วยเป็นแบบขีด
เหมือนโดนมีดแทงเข้าไปหลายหลายแผลครับครับเหมือนโดนฟันแล้วมันเป็นร่องรอย
ห้าหกคนนะครับ ที่อยู่หลังรถนะนะครับ เขามีถังน้ำอะไรมาด้วยไหมลูก
รถสีอะไรลูกจำได้ไหม สีบอลครับ จอด
ทีนี้ไม่น่าจะยากนะคะเพราะว่ามีประจักษ์พยานแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์พูดก็ลักษณะคือตรงกันนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไป ลงพื้นที่เพื่อหารถแล้วก็ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ค่ะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ เพราะว่าเขารณรงค์กันอย่างมากเลยนะคะ
อย่าเล่นแรงไม่เล่นน้ำแข็งและใช้ท่อแป๊บที่ซึ่งเวลาฉีดแล้วมันจะทำให้เราบาดเจ็บได้